แต่วันนี้ครับนักเรียนที่จัดทำพานได้ออกมายืนยันนะครับว่า
ทำไปเพราะว่ามีความรักในเรื่องของประชาธิปไตย
ไม่มีนัยยะทางการเมืองแอบแฝงไม่มีใครสั่งการอยู่เบื้องหลัง
แต่รองนายกฝ่ายความมั่นคงเชื่อว่าต้องมีผู้อยู่เบื้องหลัง

ธรรมนูลที่ประดิษฐานบนผ่านแว่นฟ้า
ตั้งตรงานกลางถนนราชดำเนิน
ที่เป็นสัญลักษณ์เพื่อระลึกถึงประชาธิปไตย
อนุสวรีที่ต้องผ่านเหตุการณ์สำคัญมามากมาย
และเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่สนใจประชาธิปไตย
นักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดน้องคาย
จึงนำอนุสวรีสำคัญนี้ไปตั้งไว้ในผ่านไหว้ครู
กลายเป็นประเด็นที่สังคมสนใจเพียงข้ามคืน
พวกเขายืนยันไม่ได้มีนัยยะใดทางการเมือง
ประธานนี้นะคะที่พวกหนูต้องการจะสื่อก็คือสวสองร้อยห้าสิบเป็น ตัวแทนของหลายล้านเสียงนะคะ ก็คือเป็น เป็นตัวแทนของประชาชนนั่นแหละค่ะแล้วแต่คนจะมองว่า มันสื่อไปในทางไหนมันขึ้นอยู่กับดุลย
แต่ดูเหมือนว่าจะสวนทางกับความเห็นของรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
ที่เชื่อว่าน่าจะมีคนอยู่เบื้องหลังความคิดของเด็ก
แม้จะยอมรับและเคารพในสิทธิและเสรีภาพ

ขณะที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่ยืนยันไม่ได้อยู่เบื้องหลัง
เด็กนักเรียนจัดทำพานไหว้ครูล้อการเมือง

แสดงให้เห็นว่าการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัว
มันต้องมีเลยนะเพราะว่าเด็กเนี่ยมันคิดได้ไง อะไรนะ ไม่ไม่ไม่มันก็เป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพของคนนะ เรื่องนี้ต้องให้เป็นความ อาจจะมีคนอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้พี่เอกคิดว่าไง ไม่ไม่

ก็ชื่นชมนะครับ
นักเรียนที่มีความสนใจเรื่องการเมือง
ผมดีใจที่เห็นกลุ่มคนรุ่นใหม่
มีความสนใจเรื่องการบ้านการเมืองนะครับ

ไม่ได้ไปไปยุ่งอะไรกับใครนะครับ
ด้านนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรม
อดีตผู้สมัครสอสอพิศนุโลกพรรคประชาธิปัตย์
เรียกร้องให้ผู้ปกครองต้องเอาใจใส่พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกับลูกหลาน
เพราะวัยเรียนง่ายแก่การชี้นำ
พวกเขาจะเอาประชาธิปไตยเล่าเรื่อง

เพราะศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงมาก
โดยมีผู้ใช้เฟซบุ๊คเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากเช่นกัน
ส่วนกรณีกระแสข่าวว่ามีทหารและตำรวจเข้าไปตรวจสอบและสั่งให้นักเรียน

ถูกปฏิเสธโดยนายพิพัฒน์ศรีสุขพันธ์
ผู้อำนวยการโรงเรียนที่ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
มีเพียงตำรวจสองนายเข้ามาดูแลความเรียบร้อยที่โรงเรียนเท่านั้น

อีกทั้งเจตนาของเด็กเป็นความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์
มีจิตใจชอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ส่วนผ่านรูปตาชั่งที่เอียงเป็นเพียงมุมภาพและกาวที่ติดไม่ดี
การเลือกตั้งแต่เขาก็เลยเข้าใจว่า สองร้อยห้าสิบ สวเนี่ยก็คือตัวแทนของหลายๆล้านคนที่อยู่ในประเทศไทย
ซึ่งรัฐธรรมนูญเป็นคนกำหนดแล้วประชาชน ก็ผ่านรัฐธรรมนูญตัวนี้มา ผ่านประชาวิจารณ์ทำอะไรถึงเป็นรัฐธรรมนูญมา แล้วก็มีสิทธิ์ให้สวสองร้อยห้าสิบคน นี้ก็เขาเลยทำ ครับ อืม
ตาชั่งแต่ว่าในตัวนี้ที่ไปถ่ายมันเอียงใช่ไหมเพราะว่ามันติดกาวไม่ดีมันก็เลยเอียง
ผ่านไหว้ครูหมายถึงการเชิดชูและเคารพจากสิทธิ์
ขณะที่ประชาธิปไตยที่ถูกนำมาล้อไว้ในเชิงสัญลักษณ์ผ่านตัวบุคคล
ไม่ว่าจะหมายถึงการเปิดกว้างทางความคิดหรือผิดกรเทศะ
แต่สะท้อนให้เห็นว่าเด็กรุ่นใหม่สนใจการเมืองและการเมืองใกล้ตัวมากขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน